นี้เนี่ยเรื่องเรื่องการหลอกลวงอะ ด้านหลังเลยคุณผู้ชม ครับ
เราก็คือคิดว่าที่ผ่านมาเราเห็นข่าวแบบอะไรนะคนไทย
หลอกต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นแก๊งจีน
แล้วก็หลอกนักท่องเที่ยวจีน ในบ้านเรา เฮ้ย เฮ้ย
หลอกอะไรหลอกขายวัตถุมงคลคุณผู้ชม
มูลค่าความเสียหายนี่โอ้โหห้าหกล้านเลยล่ะค่ะ
คือมีนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเช่าวัตถุมงคลในประเทศไทยใช่ไหม
ถูกต้องก็ดังไงที่แบบวัดไทยของเราก็ดัง
แล้วเสร็จแล้วปั๊บพอนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเจอแก๊งจีนหลอกขายวัตถุมงคล
หลอกกันเอง เออเอา อืมใช่แต่มันมาหลอก ในบ้านเราไงคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ค่ะทั้งที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
พระเครื่องเลี่ยมทองไมครอนเจ็ดสิบกว่าองค์นะ
มีใบอนุโมทนาบัตรบินเงินสดมีเครื่องรูดบัตรเครดิตโอ้โห
ตำรวจยึดได้ค่ะ แก๊งชาวจีน สิบสอง คนที่ไปหลอกขายวัตถุมงคลให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน
ราคาสูงมากไปจับได้ที่วัดเขาชีจันท
สัตหีบชนบุรีเมื่อวานนะตำรวจบอกว่า
ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่าวัดนี้กลุ่มชาวจีน
มาเปิดแผงขายวัตถุมงคลมาขายพระเครื่อง
ราคาเนี่ยให้เช่าตั้งแต่หมื่นนึงไปจนถึงสามแสนอะ

มันจะไปส่งผลกับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
วิธีการนะของชาวจีนกลุ่มนี้เขาจะให้ในหน้ามาติดต่อกับทางวัด

เปิดแผงให้เช่าวัตถุมงคลให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน

เพื่อให้เช่าวัตถุมงคลที่ทำขึ้นมาใหม่
ราคามันแพงเกินจริงคุณผู้ชม

ที่เห็นเนี่ยเห็นจับได้รวบได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าองค์
แต่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันแบบโอ๊ยหกเจ็ดล้านไปแล้วอะ
ตำรวจก็ต้องตั้งข้อหากับชาวจีนทั้งสิบสองคนค่ะ
เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาทำงานในบ้านเราไม่ได้รับอนุญาต
เดี๋ยวหลังจากนี้นะต้องขยายผลต่อว่า
มีไหมเป็นคนจีนอย่างเดียวจริงใช่ไหม
หรือว่าจะมีคนไทยร่วมขบวนการ
มีส่วนรู้เห็นมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบต่อหลังจากนี้นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ย